ใครที่รออยู่นะครับเพราะว่าอีกสามวันแล้ว
สลากินแบ่งรัฐบาลนะฮะก็จะออกนะครับอ้าวตั้งใจดูครับ
เริ่มกันที่สำนักสงฆ์บ้านริมขานกันก่อนนะครับ
อยู่ที่หมู่แปดตะบนดอนเป่าอำเภอแม่วางจังหวัดเชียงใหม่

มาเพื่อสักการะขอพรเจ้าแม่ตะเคียนทองฝาแฝด
เจ้าแม่สบายพรและเจ้าแม่สบายแพร่
จุดทูบจุดเทียนนะครับขอเจ้าแม่ตะเคียนทองฝาแฝด
โดยเจ้าแม่ทั้งสองต้องการสิ่งไหนก็จะไปเข้าฝันชาวบ้าน
ส่วนโค้งสุดท้ายนี้เนี่ยชาวบ้านก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันมาขอโชคขอลาบ
โดยชาวบ้านริมขานนะครับที่เฝ้าดูแลเจ้าแม่ตะเคียนทองฝาแฝด
บอกว่ามีคนได้รับโชคจากเจ้าแม่ทั้งสอง
จึงนำชุดไทยนะครับสวยงามทีเดียวสีขาวสีแดง
มาถวายอย่างละสองชุดตกกลางคืนเจ้าแม่ไปเข้าฝันบอกว่า
วันรับปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ให้เปลี่ยนชุดเป็นสีแดงทั้งสององค์เลยนะ
เอาแป้งมาโรยมาถูตรงไหนก็เลขปรากฏขึ้นมาเลย
แล้วทั้งสองเจ้าแม่เนี่ยเขาบอกว่าให้ตัวเลขใกล้เคียงกันซะด้วยนะครับ ค่ะ
พาไปอีกหนึ่งจุดนะครับคุณผู้ชมจะบอกว่าคุณเชื่อไหมล่ะ
ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ชื่อดังประจำวัดนะคะ
มีการนำของโปรดไอ้ส้มฉุนเนี่ยมาถวายด้วยอะไรบ้างนี่กระซิบแบบนี้

ถ้าตอบกลับอันนี้วิ่งค่ะ

ทีนี้ของโปรดไอ้ส้มฉุนมีอะไรบ้างล่ะ
น้ำแดงขนมไทยหนังสติ๊กของเล่น
ที่ผ่านมามีคนมาขอโชคขอลาบจากส้มฉุน
วิธีการคือ มีหลายวิธีมาก
กระซิบไปเปิดส่องเลขใต้ฝาน้ำแดงก็มี

แล้วจะบอกว่าสามสิบงวดติดแล้วนะ
ที่ชาวบ้านที่ไปขอก็ถูกรางวัลกันนะคะ
คุณผู้ชมจะบอกว่าครั้งนี้มันแปลกตาไปนะคะ
เพราะวิธีการขอเลขเด็ดเนี่ยมันมีมาใหม่ด้วยคนดวงเฮงงวดที่แล้วได้ไปเกือบล้านนะคะนะคะ
ตรงไหนล่ะ เรือไม้ตะเคียนอายุกว่าร้อยปี
ซึ่งเป็นเรือหลวงของหลวงปู่คล้อยเจ้าอาวาสองค์แรกของวัดทรงเสวย
นี่แหละค่ะที่ใช้บินทบาทกับไอ้ส้มฉุนเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมาขัดมาถูมาไถนะคะแต่ที่น่าแปลกใจก็คือ
หลายคนที่มาส่องเนี่ยคุณหลายคนที่มาส่องมันจะเป็นไปได้ไหม
หลายคนที่ส่องเนี่ยแล้วมันเจอเลขเดียวกันอะ จริงเหรอ?
ชาวบ้านบอกเป็นไปได้เพราะนี่ไงที่นี่ไงเขาส่องตรงนี้แล้วมาเจอเลขเดียวกัน

โอ้มีห้าอีกแล้วเมื่อกี้เขาก็มีห้ากันเนาะ

ใครหูไม่ดีนะท่านต้องทำหูให้ท่านฟังได้ยินดีด้วยนะ
เอ้าไปที่อีสานกันดีกว่าครับไปที่จังหวัดอุดรธานีฮะนะฮะ
คำชโนธครับบริเวณต้นมะเดือยักษ์นะฮะอยู่ที่กลางเกาะคำชโนธ
ชาวบ้านก็เชื่อว่าน่าจะเป็นขุมทรัพย์ของท่านพญานาคแหละนะพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมา
วังนาคินนักท่องเที่ยวเองก็ไปแล้วครับไปกลับไหว้ขอพร
เรื่องการงานเรื่องโชคเรื่องลาบอะไรก็ว่ากันไปต่างคนก็หาที่เหมาะนั่งส่องกันดูซิ
นะฮะกับเรื่องของตัวเลขต่างบางทีก็ใช้มือทงมือถือถ่ายกันไป
ตัวใครตัวมันแล้วแต่จะเห็นจะมองกันนักท่องเที่ยวมีคนหนึ่งเขาบอกว่า
เขาส่องไปที่ต้นมะเดือยักษ์นี่คุณดูภาพนี้ มันเกิดรุ้งกินน้ำพาดผ่าน ฮะ
แล้วก็มีแสงวับวาบขึ้นมาเป็นวงกลมแบบนี้ แล้วเขาเห็นตัวเลขสามตัวปรากฏที่บริเวณต้นมะเดื่อยักษ์
จริงเหรอ แต่ภาพนั้นเราพยายามมองผมก็มองไม่เห็นว่ามันคือเลขอะไร
คุณผู้ชมก็มองเอาละกันเผื่อจะเห็นเหมือนกันนะตืดตืดตืดแบบนี้เลยนะครับ
ส่วนที่วัดพลายชุมพลบ้านหางคลองหมู่ห้าตำบลบ้านกล้วยอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
ชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรตาจันดียายศรีกันอย่างคึกคักนะครับ
เพราะว่าที่ผ่านมามีชาวบ้านเนี่ยมาขอโชคลาภแล้วก็ได้เลขจากดอกน้ำมนต์
แล้วก็เอาไปซื้อนะครับลอตเตอรี่เนี่ยถูกรางวัลแล้วก็รับโชคไปหลายงวดแล้ว
แล้วก็ช่วงนี้นะครับใกล้วันที่ลอตเตอรี่จะออกนะครับ
ทำให้ชาวบ้านเนี่ยมากราบไหว้ขอโชคกันจนแน่นวัดแล้วก็ไม่พลาดส่องเลขเด็ดในอ่างน้ำมนต์
หน้าศาลตาจันดียายศรีนะครับบางคนใช้โทรศัพท์มือถือถ่ายรูปดอกน้ำมนต์นะครับ
ส่งไปให้ญาติญาติที่อยู่ต่างจังหวัดให้เอาไปเสี่ยงโชคกันด้วย
แต่ที่น่าแปลกใจก็คือบริเวณขอบอ่างน้ำมนต์นะครับมี ตัว ตะปาดนะฮะ
เขียดตะปาดเนี่ยนะฮะเกาะอยู่ขอบอ่างแน่นเลยนะฮะ
ขณะที่ชาวบ้านเนี่ยเข้าไปใกล้มันก็ไม่กระโดดหนีไปไหนครับ